บอกว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ถ้าตกใจสุดขีดแล้วเนี่ย

ลูกสุนัขตกใจเสียงเพลงงานทอดกระถิ่นคุณผู้ชมครับ
มันวิ่งจู๊ดลงท่อไปเลย

ทำไมต้องใช้เวลาตั้งหกชั่วโมงถึงจะช่วยมันออกมาได้ล่ะครับ

ดึงดึง ดึงคนหรือดึงหมา ดึง

ช่วยกันไฟส่องไฟลงมาต่ำ โอเค โอ้

อยากจะให้เห็นคุณวรพรปรบมือกันไปกับเขาด้วย

ดีใจแหละนี่แหละครับกู้ภัยบอกว่าโอ้โหมันไม่ง่ายเลย

ท่อมันก็เล็กมาก ฟังเสียง ฟัง ฟังว่าเสียงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ไปตามท่อเนี่ยแนวท่อเนี่ยนะครับ
ไอ้จุดที่ลูกสุนัขมันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมที่มันติดอยู่เนี่ยนะ
มันเป็นท่อของใต้ถุนร้านค้าที่ตลาดนัดชุมชนติดกับวัดวังตะเคียนอำเภอท่าสายลวด
ขอไปครับตำบลท่าสายลวดอำเภออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ปากท่อมันกว้างฟุตเดียวเนี่ยยาวตั้งหกเมตรลองคิดดู
แล้วก็มันก็มีดินอุดตามท่อไปด้วยนะ
กู้ภัยก็ดัดแปลงอุปกรณ์ครับที่มีประจำรถกู้ภัยเนี่ย
เป็นตัวคีบติดกับท่อนเหล็กยาวแล้วก็ใช้ดึงเจ้าสุนัขเนี่ยออกมา
แต่ตอนนั้นไม่สำเร็จเนื่องจากสุนัขมันตกใจก็ดิ้นหนียิ่งลึกยิ่ง
ยิ่งลึกก็ยิ่งไปใต้ดินมากขึ้นเรื่อย
ก็เลยต้องปรับแผนพอปรับแผนคราวนี้มันขุดดินนะครับ
บนพื้นผิวกลางท่อระบายน้ำที่สุนัขมันติดอยู่
ฟังดูแล้วสงสัยมันน่าจะอยู่ตรงนี้
ขุดลงไปลึกเมตรหนึ่งครับก็เจอแนวท่อระบายน้ำเก่า
จนสามารถเอาตัวมุดลงไปนะคนเนี่ยมุดลงไป
โอ้โหไม่น่าเชื่อใช้เวลาหกชั่วโมงกว่า
กว่าจะได้ช่วยมันออกมาได้
นางสาวละดารันปาอ้ายอายุสี่สิบสี่เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละครับ
บ้านติดวัดเล่าบอกว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงหมามันร้องนะ
แต่ไม่รู้ดังมาจากไหนมองซ้ายก็ไม่เห็นมองขวาก็ไม่เจอ
เอ้ามันดังมาจากท่อเก่า
ก็พาชาวบ้านไปช่วยกันแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องถึงมือพี่กู้ภัยอ่านชื่อหน่อย

มูลนิธิพิทักษ์การเขตอำเภอแม่สอด

คาดว่านี่นี่แม่น่าจะแม่มันใช่ไหมพี่ครับผมเนี่ยฮะคือตก
ดิฉันต้องรู้ด้วยว่าเป็นแม่
คุณวรพรเลี้ยงหมาน่าจะดูออกว่าเป็นแม่

คือหมามันน่าจะตกใจเสียงงานทอดกระถิ่นแล้ววิ่งเข้าไปหลบ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้โหมีสุนัขจรจัดอยู่หลายตัวแหละ
อยู่ในตลาดนะครับลูกสุนัขเข้าไปติดครั้งนี้
อ๋อถูกคุณวรพรในข่าวบอกว่าเป็นแม่จริง
แม่มันเดินอยู่แถวนี้ด้วยความเป็นห่วง
ล่าสุดนะครับเจ้าสุนัขผู้น่าสงสารตัวนี้
มีบ้านใหม่แล้วด้วย ชีวิตใหม่เลย

ที่มาเกาะติดสถานการณ์ตลอดทั้งคืน
รับไปอุปการะเรียบร้อยแล้วอะฟังเสียงน้องเขาหน่อยครับ
นี่ค่ะก็ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะคะ
ชั่วโมงไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ ว่าก็ช่วยชีวิตของเจ้าลูกหมาน้อยตัวนี้ไว้ได้สำเร็จค่ะครับ